พี่ท็อปพี่ไทยพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์เนี่ยคุณผู้ชม
ยังตะลุยช่วยกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงค่ะ

จริงนะคะตามภาพที่เห็นเลยนะคุณผู้ชม
นี่ก็คือลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนนี่แหละค่ะ

ต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมหนักหน่วงหลายพื้นที่จริงค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่บินยังปากหลักอยู่ในพื้นที่ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยค่ะแท็กทีมพระเอกสุดหล่อน้องเข้มหัสวี
ไปช่วยแพ็คกระสอบทรายด้วย

เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนค่ะ
อยู่บนบกก็ไม่เคยได้หยุดจริงนะคะ

แล้วก็ทีมงานมูลนิธิร่วมกระตันยู

วันแดดเปรี้ยงแบบนี้คุณผู้ชมใจสู้กันขนาดไหนค่ะ
แล้วทรายนะนะไม่ใช่น้อยค่ะ

หนักมากค่ะ
ไปแป๊บเดียวคุณผู้ชมได้สามร้อยห้าสิบถุง
เตรียมไปวางกั้นน้ำบนถนนเส้นบัวเถิง

อย่างที่ทราบอุบลราชธานีตอนนี้หนักหน่วงมากจริง

ใช่นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าโอ้โหพี่มันเป็นงานหนักมากเหมือนกันนะคะ
ว่าเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ทีมงานเขา

ถามจริงอะพี่บินว่ายังไงไปชมเลยค่ะ

ไม่ได้ไม่ได้พักเลย ชุบจับชุบจับ โอ้ย

อย่างที่บอกไปผู้ชายที่ปิดหน้ามิดชิดแบบนั้น

แต่ว่าถามว่าสู้ไหมบอกเลยทั้งสองคนสู้ไม่ถอยค่ะ

หลังจากที่แพ็คกระสอบทรายกันเสร็จนะคะ

เพื่อช่วยกั้นน้ำค่ะคือระหว่างที่มาช่วยกันวางกระสอบทราย

เล่าว่าหลายคนก็ส่งกำลังใจมา
ส่งความห่วงใยมาหาพี่บินกันเยอะ

พี่บินเนี่ยเขาเข้าฟิตเน็ตออกกำลังกายให้ตัวเองแข็งแรงค่ะ

โอ้โหฟิตตลอดเลยค่ะฟิตเน็ตนะคะ
จะได้มีกำลังไปช่วยพี่น้องคนไทยต่อแบบนี้ล่ะค่ะ